ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงของไทยนั้น
จะไม่มีวันลืมจากจิตใจของพวกเขาอย่างแน่นอน

ให้กับผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญครั้งนี้
โดยฮีโร่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ได้กลับมาพบหน้ากันอีกครั้ง
รอยยิ้มของเหล่าฮีโร่ที่แสดงออกมาในค่ำคืนนี้
ต่างสร้างความประทับใจและความสามัคคีร่วมกัน
เช่นเดียวกับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ได้กล่าวขอบคุณในน้ำใจที่ทุกคนช่วยเหลือกันให้ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้
โดยเฉพาะมิตรมัยตรีจากประเทศต่าง
ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน
พร้อมกับชื่นชมและกล่าวสะดุดีนาวาตรีสมานกุนัน
ที่เสียสละชีวิตในภารกิจครั้งนี้
ขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะนำเอาบทเรียนครั้งนี้
ไปศึกษาเพื่อป้องกันต่อไป
แด่ความกล้าหาญของนาวาตรีสมานกุนัน
ผู้เสียสละชีวิตอย่างสม
เกียรติของวีรบุรุษ ผมเชื่อมั่น

กล้าหาญและคุณความดีของนาวาตรี

ติดตรึงอยู่ในใจของพวกเราตลอด
ไป บทเรียนสำคัญเลย
ครั้งนี้ประเทศไทย จะนำไปเป็นกร
ณีศึกษาเพื่อปรับใช้เป็นแน
ทางในการวางแผนระบบแจ้ง
เตือนภัยต่างๆ การจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ และช่วยชีวิตที่ทันสมัย พร้อมทั้งให้หน่วยงานบริหารจัดการน้ำ
ได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่เสียสละช่วยเหลือ
ให้ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
โดยทีมหมูป่าทุกคนตั้งใจจะตอบแทน
ด้วยการดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุด

เพื่อใช้ชีวิตหลังจากแก่วิทยาลัย
ขณะที่ทีมนักดำน้ำชาวต่างชาติก็ได้เปิดใจกับไทยรัฐทีวี
ว่าภารกิจในการช่วยเหลือหมูป่าครั้งนี้
ทำให้เขามีพลังที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
เช่นเดียวกับเรืออากาศหญิงเจสก้า
ประทับใจในน้ำใจคนไทยและชาวต่างชาติ
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจนภารกิจสำเร็จ

ที่ได้ติดตามและนำเสนอข่าวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตั้งแต่วันแรกจนจบภารกิจ
โดยวันนี้ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
มีความปราบปลื้มและจะนำเอาสิ่งที่ได้รับมอบมาในวันนี้
ไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตต่อไป
ครับในนามของสื่อในเครือไทยรัฐ
ที่ส่งพระราชทาน อาหารแล้วก็สถานที่

ซึ่งทุกภาคส่วนก็รู้สึกปราบปลื้มปิติ

จากวันนั้นจนถึงวันนี้หายไปปิดทิ้งครับ

ผู้ร่วมงานต่างร่วมรับประทานอาหารพร้อมชมการแสดง
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ
ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันกลับได้ร่วมกันจับมือและร้องเพลงสามัคคีชุมนุมอีกด้วย
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน